คุณผู้ชมครับการเมืองไทยวันนี้เนี่ย
รอการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสอสอ

แล้วเดี๋ยวถึงจะไปตามลำดับขั้นตอน

ก็ดำเนินการเพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านส่งต่อให้มันราบรื่นที่สุด
แต่คำถามมันก็ยังมีอยู่หลายอย่างอยู่เหมือนกัน

เมื่อวานนี้มีความคิดเห็นจากทางสมาชิกวุฒิสภาอย่างคุณจเด็ดอินสว่าง
บอกว่าอยากจะให้มีรัฐบาลแห่งชาติดีกว่า
เพราะท่าทางการโหวตเลือกนายกเนี่ยมันจะมีปัญหา

คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะนี่ก็หนึ่งในสว
ให้สัมภาษณ์กับรายการของคุณสรยุทธ์ กรรมกรข่าว

ก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะไม่โหวตให้คุณพิธาเนี่ยร้อยล้านเปอร์เซ็นต์

เพราะมองว่าพักก้าวไกลและคุณพิทายังมุ่งมั่นในการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วถ้าคุณพิทาเป็นนายก มันจะมีปัญหาแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ

ถึงขั้นบอกเดี๋ยวคนต่างจังหวัดจะเข้ากรุงเทพจะมาประท้วงคัดค้านอะไรต่างแบบเยอะแยะไปหมดนะฮะ
วันนี้คุณรังสิมันโรมโคศกพักก้าวไกลนะครับ
ซึ่งเป็นว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อของพักด้วย

รวมทั้งเรื่องที่คุณวิศนุเครืองามรองนายมนตรีฝ่ายกฎหมาย
เมื่อวานที่ออกมาวิเคราะห์ประเด็นหุ้นสื่อไอทีวีของคุณพิธา
ที่ตอนนี้กรกตกำลังตรวจสอบ
ถ้ากรกตส่งไปสารรัฐมนูลให้วินิจฉัย
อาจารย์วิศนุบอกโอ้โหมันออกได้หลายหน้านะ
หนักสุดเนี่ยถึงขั้นถ้าเกิด คือคุณเรืองไกรเนี่ยเขายื่นว่า
ในกฎระเบียบข้อบังคับพักก้าวไกลเนี่ย
เขาระบุว่าหัวหน้าพักเนี่ยต้องไม่ถือครองหุ้นสื่อด้วยนะ
คุณเรืองไกรบอกไปตรวจสอบดูมันมีตรงนี้จริงนะ
สมมุตินะบอกว่ามีความผิดในการถือครองหุ้นสื่อเนี่ย

แล้วหัวหน้าพักไปเซ็นรับรองสอสอลงเลือกตั้งเนี่ย

เผลอจะเลือกตั้งใหม่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองเขตเลยหรือเปล่า
ก็คือจำนวนเขตที่ก้าวไกลได้ถูกไหมคะ?
ทางคุณโรมนะฮะคุณรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
ขอตั้งคำถามแล้วจุดประสงค์ของคุณวิศนุเนี่ย

แล้วผลตัดสินเรื่องหุ้นสื่อยังมาไม่ถึงเนี่ย

ซึ่งยังรักษาการอยู่เนี่ยอาจารย์วิศนุยังรักษาการอยู่เนี่ย

แสดงความยินดีกับพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งบ้างเลย อืม ผมคิดว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยนะครับแทนที่จะมาให้สัมภาษณ์นะครับในลักษณะที่จะชี้นำสวแบบนี้เนี่ยควรจะบอกให้ทางพลเอกประยุทธ์มีสปิริตนะครับไปดูตัวอย่างจาก
เทศอื่นนะครับแล้ว
นะฮะเรื่องถือครองหุ้นสื่อแล้วเปรียบเทียบกับคำพิพากษาศาลฎีกาคดีของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ตอนนั้นศาลฎีกาเห็นชอบให้คืนสิทธิสมัคร
เพราะถูกร้องว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อ
ซึ่งคนจะมาเปรียบเทียบกันมากในตอนนี้ว่าเอ๊ะตกลงคุณพิธาเนี่ย
ควรจะใช้มาตรฐานไหน คุณสมชายแสวงการที่โพสต์เรื่องนี้
คุณสมชายเนี่ยเหมือนกับต้องการบอกว่า คำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
ตอนนี้กรกตต้องส่งไป แล้วมันมีความผูกพันจากคำพิพากษา ค่ะ
ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้จะไปยึดโยงกับเรื่องของสารดีกา
ที่เป็นการวินิจฉัยก่อนจะเป็นสสไม่ได้ เพราะของศาลฎีกาเนี่ย
เขาผูกพันคู่ความในกระบวนการพิจารณาของศาลในเฉพาะคนเดียวเท่านั้น
แต่ถ้าสารลำนูนเนี่ยคำวินิจฉัยที่เป็นเด็ดขาดแล้ว
มีผลผูกพันทั้งรัฐสภาคอรมอสารองค์กรอิสระและหน่วยงานรัฐ
ส่วนที่กรกตวันนี้นะฮะมีผู้ไปให้กำลังใจกรกต
ในการที่จะเดินหน้าเรื่องนี้นะครับนี่นะฮะบอกขอให้รีบวินิจฉัย
แล้วก็พร้อมให้กำลังใจและยอมรับคำตัดสินนะครับ
เรื่องรัฐบาลแห่งชาติที่สวจะเด็ดอินสว่างพูดมา
บอกความวุ่นวายในการเลือกนายกโหวตเลือกนายกเนี่ยแหม
มีรัฐบาลแห่งชาติเลยดีกว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
หัวหน้าพักก้าวไกล ว่าที่นายกแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลรอโหวตอยู่เนี่ยนะฮะ
ต้องหาเสียงอีกหกสิบสี่เสียงของสวสสเนี่ย
คุณพิธาบอกยังไม่ได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ทั้งหมดของสวจเด็ดอินสว่าง
แต่อยากถามกลับว่าต้องการรัฐบาลแห่งชาติหรือรัฐบาลของประชาชน
ถ้าเคารพเสียงประชาชนต้องช่วยกันเตือนว่าทุกครั้งที่ไม่เคารพมติประชาชน
จะเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
สิ่งที่ท่านสวจเด็จ กังวลใจนะครับผมก็เข้าใจท่านไม่มีใครอยากจะมีความขัดแย้งต่อไป
แต่การที่เรารักษาระบบไม่ใช่หรือในการที่เรารักษามติของพี่น้องประชาชนไม่ใช่หรือ

คือต้นเหตุในการสร้างความขัดแย้ง

แต่ว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนจำนวนมาก

มันก็น่าจะเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งครับ คือสวเจเดชอินสว่างบอกว่าก็เอาพลังประชารัฐเอารวมไทยสร้างชาติเนี่ยมาร่วมกับรัฐบาลให้หมดเลยกับพรรคการเมืองณขณะนี้ คุณธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ บอกว่าคง ค่ะ
แต่รวมไทยสร้างชาติไม่เคยคาดหวังอะไรอยู่แล้ว
พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
ต้องปล่อยให้พรรคก้าวไกลเนี่ย เดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลไปนะครับซึ่ง ในในผมดูแล้วมันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ง่ายนะครับถ้าที่ดูมันก็อาจจะเจออุปสรรคหลายๆอย่างต้องเอาใจช่วยครับ เราไม่ได้คาดหวังว่าการจัดตั้งรัฐบาลจะจะเปลี่ยนมาฝั่งนี้แล้วใช่ไหมคะ อ๋อคงเราไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วเรา รวมไทยสร้าง
นี่การเมืองเมื่อวานมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ ค่ะ

ทางกองทัพที่ได้ ออกมาแถลงเรื่องของการปรับภารกิจ

เป็นการขานรับนโยบายของพักก้าวไกลว่าที่รัฐบาลในอนาคต
ที่บอกว่าจะไม่จะยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารใช่ไหม
หรือเป็นการตัดหน้าพักเก้าไกลก่อนจะเข้ามา

นี่พันเอกจิตนาศปุณโนทกนะฮะ
ท่านรองโฆษกระทรวงกลาโหมนะครับ

รัฐมนตรีกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ

จะปรับปรุงโครงสร้างให้มีขนาดกระทัดลัดคล่องตัวทันสมัยนะฮะ
มีเรื่องของการ ยุติแผนการเสริมสร้างกองพลทหาร
ราบที่เจ็ดกองพลทหารมาที่สามของกองทัพบกนะครับ
เรื่องของการปรับลดนายทหารชั้นยศสูงลดงบด้านกำลังพล
โดยในปีสองห้าเจ็ดศูนย์จะให้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เรื่องของการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะฮะ จะ ลดจำนวนการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้าเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย
สอดคล้องกับโครงสร้างภารกิจกองทัพ
ปัจจุบันมีความต้องการปีละ เก้าหมื่น นายเดี๋ยวจะปรับลดลงให้ต่อเนื่อง
ตอนนี้มีจำนวนผู้สมัครใจปีนึงเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน นาย
นี่นะครับเอาลองฟังหน่อยนะฮะที่ท่านแถลงเอาไว้นะครับ
ปัจจุบันก็ได้มีการลดยอดเรียกเกณฑ์นะครับ
ตามความต้องการ ที่มีการ สำรวจจากกองทัพนะครับ
ก็จะเหลือประมาณ เก้าหมื่น นาย นะครับโดยจะมีการปรับลดอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตามแผนการปรับลด ซึ่งปัจจุบันนี้การเข้าสมัครเป็นทหารด้วยการสมัครใจ
ก็มีอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน นาย นะครับก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ที่จะไปสู่การสมัครใจเข้าเป็นทหารในอนาคต ถ้า
ถ้าการที่สภากลาโหมออกมาพูดเมื่อวานเนี่ยเป็น ความตั้งใจจริงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเคยเห็นว่ามีพิมพ์เขียวอยู่
แต่เข้าใจว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจากทางกอรมนเป็นคนทำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้
แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันยังไม่เคยได้รับการปฏิบัติจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปรับตัวได้จริงและมีการปฏิบัติออกมาเนี่ย
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจสำหรับประชาชนทุกคนนะครับ
ก็หวังว่าจะเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าทำให้เกิดการปฏิบัติจริงเกิดขึ้นในประเทศไทย อ่าแต่ทางกองทัพเขาก็ยืนยันว่าเขามีแผนของเขาอยู่แล้ว